ก็เป็นเรื่องของคนเก่าคนใหม่เหมือนกันนะครับ
เมื่อสามีเก่าเลิกรากันไปกับภรรยาผู้หญิงคนนี้ไปนานแล้ว
แต่ว่าฝ่ายหญิงก็ไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่แล้ว
อดีตสามีตามราวีขู่จะฆ่าผู้ชายใหม่ของแฟน
ผู้ชายใหม่ของภรรยานะฮะ
ท้ายที่สุดบุกเข้าไปในบ้าน
ปรากฏว่าเจอชายใหม่ของภรรยาสวนกลับด้วยการแทงไปสองแผล
คุณผู้ชมคลิปนี้ระทึกจริงๆเพราะว่าฝ่ายหญิงได้บันทึกเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันภายในบ้านนะฮะ

ตัวโรงพยาบาล มึงมาอย่างนี้
โอ้โหเนี่ยใครเป็นใครในเหตุการณ์นี้ผมเล่าให้ฟังนะฮะ
คนถ่ายคลิปคือผู้หญิงครับที่กำลังส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจนะฮะ
ส่วนคนถอดเสื้อเนี่ยคือแฟนใหม่ของผู้หญิงนะครับ

ส่วนคนเสื้อเหลืองที่เลือดอาบด้วยนะคุณนะ

นี่ฮะเป็นอดีตสามีของฝ่ายหญิงที่บุกรุกเข้ามาในบ้าน
แล้วก็ถูกแทงสวนจนเลือดอาบเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านเช่าเลขที่ ห้าสิบแปดทับสองสิบเจ็ด ซอยควนขนุนตำบลทับเที่ยง

ก็อย่างที่เห็นแล้วผมอธิบายเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะฮะ
ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้ก็คือเป็นอดีตสามีของฝ่ายหญิง
ชื่อว่านายศักดิ์นบรินแซ่ลิ่มอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกแทงด้วยมีดปอกผลไม้เข้าที่กลางหน้าอกสองแผล

คุณผู้ชมดูเสื้อเขาดิเลือดอาบเลยนะฮะ
แล้วตอนหลังเขาบอกว่าขอร้องให้ส่งตัวเขาไปโรงพยาบาลหน่อยเนี่ย
ตอนนี้นะฮะเพราะว่าเขาก็หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะครับ
ส่วนคนถอดเสื้อนะฮะซึ่งเป็นมือแทงก็คือ
ธีรวัตรปรองดองอายุสามสิบสี่ปี
ไม่ได้หลบหนีไปไหนฮะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
พร้อมอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
มือแทงเปิดเผยบอกว่า
ตัวเขาเองกับผู้หญิงเป็นแฟนกัน
แล้วก็นอนอยู่ในห้องปรากฏว่ามีนายสักกริน
สวมเสื้อสีเหลืองแขนยาวบุกมาที่หน้าบ้าน
มีอาการมึนเมาพูดจาตะโกนโวยวายอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็พังรถจักรยานยนต์พ่วงข้างหน้าบ้านนะครับ
นี่กล้องวงเดี๋ยวมีกล้องวงจรปิดที่จะเห็นนะฮะ
แล้วทีนี้เขาก็ทุบทำลายกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ
ส่วนคนในบ้านก็ตกออกตกใจเห็นไหมคุณ
เขามายืนอยู่หน้าบ้านแล้วนะมายืนตะโกนโหกเวกโวยวายทำลายข้าวของอยู่หน้าบ้าน

ส่วนผู้หญิงที่อยู่ข้างในก็ตะโกนผ่านประตูออกไป
ไล่บอกให้กลับไปซะกลับไปซะเราเลิกกันแล้วอย่ามารังความนะฮะ
เลิกลากันไปตั้งนานแล้วแต่ฝ่ายชายคนนี้ไม่ฟังครับ
พังประตูห้องเข้ามาแล้วปรีเข้ามาชกต่อยกับแฟนใหม่ของเธอ
แล้วพยายามที่จะใช้มีดพกมาแทงแฟนใหม่ของเธอด้วยนะฮะ
แต่ว่าแฟนใหม่ของเธอเนี่ยปัดมีดได้แล้วก็เกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันบนพื้นห้อง
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ทีนี้ครับตัวของผู้ชายที่ถอดเสื้อเนี่ยนะฮะ
ก็คว้าอะไรได้ก็คว้ามาเป็นการป้องกันตัวเขาบอกแบบนี้นะ
คว้ามีดมาได้จ้วงแทงไปเขาจำไม่ได้หรอกกี่ครั้ง
น่าจะประมาณสองครั้งฮะแล้วก็มารอมอบตัวกับตำรวจ
เขาบอกตำรวจว่าผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้
เคยขู่ฆ่าเขาแล้วหลายครั้งเหมือนกันมาครั้งนี้บุกมาถึงบ้าน

แล้วก็ทีนี้เขาก็มาพังรถ มาถีบประตูแล้วก็เข้ามาต่อยผมก่อน

แล้วก็เราอัดซวกเข้าไปกี่ทีครับ น่าจะสักสอง
โอ้โหนี่แหละฮะยืนรอมอบตัวมือก็ยังเปื้อนเลือดอยู่เลยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหโดนขู่ฆ่ามาตั้งหลายครั้ง
เคยแจ้งความไว้แล้วก็ไม่นึกว่าเขาจะบุกเข้ามา
พอบุกเข้ามาแบบนี้เขาก็ต้องป้องกันตัวนะครับ
ส่วนฝ่ายหญิงบอกว่าคบหาดูใจ
แล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันกับอดีตสามีมาสามปี
ลากันไปได้ประมาณหนึ่งเดือนเพราะทนไม่ไหวที่อดีตสามีเมาเหล้า

กระทั่งเธอมีแฟนใหม่ได้เพียงหนึ่งเดือน
อดีตสามีก็ตามมารังความตลอดนะฮะ
แล้วก็อดีตสามีเคยประกาศไว้ด้วยว่าจะฆ่าแฟนใหม่ของเธอให้ตาย

อดีตสามีเคยจะกระโดดน้ำหวังฆ่าตัวตาย
เคยข้ามถนนวิ่งตัดหน้ารถสิบล้อชน
แต่คุณคิดดูสิว่าแฟนใหม่ของเธอที่เป็นมือแทงนะ

สุดท้ายตำรวจก็ต้องดำเนินคดีคนที่กระทำความผิดกันตามข้อหากันต่อไปนะฮะ
ส่วนตัวของผู้ชายที่บุกเข้ามาโดนแทงบาดเจ็บเนี่ยก็ส่งตัวเข้ารับการรักษาพยาบาลนะครับ